คุณผู้ชมฮะจากเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นที่ปทุมธานีมี การยิงกันจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตสองศพผู้เสียชีวิตยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะอายุสิบเจ็ด ปีแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือกดดันจนจับกลุ่มตัวได้สองคนอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่เราเล่าข่าวไปแรกเนี่ยนะคะตอนที่เกิดเหตุเพราะว่าคนที่เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้รู้อิโหน่อีเหน่เลย
ทีนี้คุณผู้ชมคะคนที่ยิงเนี่ยทั้งสองคนจับกลุ่มตัวได้
ก็คือนายนพก้าวคุ้มแก้วหรือว่านายนบอายุยี่สิบห้าปีที่เป็นมือปืน
อีกคนนึงคือนายนัทพลกล่ำเจริญหรือว่านายต้นอายุยี่สิบสองปี
นี่ค่ะเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ในคืนที่เกิดเหตุ
ก็ถูกตำรวจสพธัญบุรีออกหมายจับห้าข้อหา
เมื่อคืนนี้ก็โดนกดดันอย่างหนักจนมามอบตัว
แล้ววันนี้เนี่ยนะคะตำรวจสภธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเนี่ย
จะนำตัวนายนบคุ้มแก้วกับ อีกคนนึงก็คือ ในต้น
ทั้งสองคนเลยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
สามคนนี้นะฮะถูกจับทั้งหมดนะครับ
นายนบมือปืนคือคนนั่งกลางสวมใส่เสื้อสีเหลืองแบบนี้นะครับ
ส่วนคนที่นั่งฝั่งขวาคือคนเสื้อขาว
ก็คือนายต้นนายนัทพลเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
โดยมีมือปืนและนายนบซ้อนท้ายนะครับ
ส่วนคนเมื่อกี้ที่ใส่เสื้อสีขาวแดงลายนะฮะ
ใส่เสื้อเหมือนนักบอลเนี่ยนะครับก็คืออีกคนหนึ่ง
ก็คือนายชัดชัยหรือว่าเอ็มคุ้มแก้วนะครับ
ก็เป็นคนที่ไปมีเรื่องกับกลุ่มคู่อาริ
และหลังจากนั้นก็โทรมาบอกมือปืน

และตัวมือปืนเองนายนบเองก็เลยเดินทางมาจัดการให้
มากราดยิงให้จนกระทั่งมีคนได้รับบาดเจ็บ
ใช่ค่ะก็เอาตัวไปฝากขังช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะแล้วก็ตำรวจเนี่ย
มีการติดตามตัวในแซคในพีเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีเรื่องชกต่อยกับวัยรุ่นหน้าร้านแห่งหนึ่ง
ก่อนที่จะมายิงผิดตัวต้องไปจับในแซคกับนายพี
มาดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เพราะว่าผู้เสียหายมาแจ้งความดำเนินคดีกับนายแซคแล้วก็นายพีแล้วนะคะ